วันนี้ข่าวเศร้าเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้น พาท่านผู้ชมกับน้องมิ้นไปซื้อผลไม้ทานกันดีกว่า

เดี๋ยวพาไปซื้อเงาะกับลองกอง

เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมออนไลน์

แล้วก็อย่าลืมนะครับปักหมุดบอกเราหน่อย
ชมเราอยู่ที่ไหนจะได้รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ

มีเงาะกับรองกองเขาก็เป็นใส่รถกระบะ
เราเห็นบ่อยรถขนขายผลไม้
อยู่ตามข้างทางเห็นป้ายมาแต่ไกลเนี่ย

เดี๋ยวไปดูนะฮะร้านนี้นะครับที่เขาขายแล้วมีคนไปเจอ
ถ่ายคลิปไปลงโซเชียลบอกว่า
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันแยกบรรทัศน์กัน

แต่ว่าแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าผลไม้

เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
รถกระบะเปิดท้ายขายเงาะข้างทาง

แล้วก็สามีนี่ครับ

ขายเงาะโลละ

มันครึ่งกิโล๒๐

คิดว่าโลละยี่สิบบาท
ก็เลยมาต่อว่าแม่ค้าว่าหลอกลวง

แม่ค้าหลอกลวงอย่าไปซื้อ เอออย่าไปซื้อเจ้านี้เลยนิสัยไม่ดีว่าอย่างนั้น ใช่บอกแหม

ถูกไหมคะก็ถ้าอ่านป้ายก็มองเห็นอยู่นะ
แต่เขาอาจจะบอกว่ามองไกลแล้วเข้าใจผิดหรือยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะเอาเป็นว่า คือคลิปนี้พอถูกแชร์ออกไป
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแล้วก็เป็นสองมุมมองด้วย
ฝ่ายหนึ่งก็มองว่ามันก็เป็นกลยุทธ์การขายของเขาหรือเปล่า
เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างนี้ ในทางกฎหมายเขาก็ไม่ได้ผิด
เขาไม่ได้หลอกลวงอะไรนี่เขาก็เขียนเนี่ยเห็นไหมเงาะ เงาะจันทร์ จีนหวานอ๋อเงาะจัน
เป็นกลยุทธ์เขาหรือเปล่าไงก็พอคุณเห็นโลยี่สิบ
คุณก็เดินมาไง เออคือพอเห็นรถยี่สิบแวบแรกก็รู้สึกว่า
อุ้ยถูกจ้างไหนมาซื้อหน่อยแต่ใช่
อ๋อเหรองั้นก็สองโลสี่สิบเอ้ย

จะเอาเท่าไหร่มันก็เป็นกลยุทธ์ของเขา

แต่เขียนให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่าไหมล่ะ

หรืออีกมุมหนึ่งก็มองว่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า

อย่างที่เข้าใจตอนแรกก็ไม่ต้องซื้อสิ
ใช่ลองกองเนี่ยเห็นไหม

สิบห้าเนี่ยนะก็ครึ่งโลแหละนะ

เราตามไปหาจนเจอครับท่านผู้ชมครับ
คลิปนี้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

ของแม่ค้าผลไม้นะคุณอรัชพร

รถขายผลไม้คันนี้ที่อยู่ในคลิปจอดขายอยู่ที่ริมถนนแจ้งสนิท
ตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
อยู่ที่หน้าสำนักงานพื้นที่การศึกษาเยอะโสธรเขตหนึ่ง
แม่ค้าที่ท่านเห็นในคลิปที่ถูกต่อว่าต่อขานอยู่
ชื่อว่านางสมหมายบุญเติมอายุสี่สิบเก้าปี
ก็จอดรถขายผลไม้อยู่นะครับลูกชายก็คือนายพงธรตุลาโมก
อายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็ขายผลไม้กันอยู่ที่ยะโสธรนั่นแหละนะครับ ค่ะ
นายสมหมายบอกว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ไม่ได้ลงไปซื้อของเลยนะ
ไปถึงก็มาตำหนิอย่างเดียวเหมือนกับที่เห็นในคลิป
มีสามีชาวต่างชาติคอยถ่ายคลิปเอาไว้
ส่วนตัวแม่ค้าก็ไม่ตอบโต้อะไรแต่ถามว่าเสียความรู้สึกไหม
เสียความรู้สึกเพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้หลอกลวงลูกค้า
ลูกค้ามาซื้อก็บอกตรงว่าเออครึ่งโลยี่สิบนะ
เพียงแต่ว่าเขาเขียนลักษณะแบบนี้
ดึงดูดใช่ไหม แต่ที่สำคัญคนที่มาเนี่ยคือไม่ได้มาซื้อนะ
ตั้งใจมาว่ามาถ่ายคลิป อ๋อมีความตั้งใจตรงนั้น อ่าเดี๋ยวฟังดูนะครับ
เขาเข้ามาตอนแรกเขาตั้งใจจะมาซื้อไหม ไม่ไม่มาซื้อ อ่า ไม่มาซื้อแต่พาผัวฝรั่งมาแบบว่า ไม่มาซื้อ แต่ก็มา แล้ว แล้วเรา มาด่ามาถ่ายอะไรลง

ไงที่ถูกกระทำแบบนี้ โกรธไหม แต่ว่า วันที่เราไปวันนี้เนี่ย
คือวันหลังจากที่เกิดเหตุมีคลิปเกิดขึ้นแล้วนะ
อ่าวันที่เขาถูกถ่ายคลิปออกมาเนี่ย
ถ้าสังเกตดีป้ายที่เขียน
เงาะจันทร์ครึ่งโลยี่สิบเนี่ยอะไรเนี่ย

เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูในคลิปนะในคลิปนี่คือตอนที่มีคนเข้าไปถ่าย
ในคลิปด้านซ้ายนะครับในคลิปที่คนถ่าย
เดี๋ยวเราจะพยายามหาจังหวะหยุดให้นะครับ
จะเห็นว่าคำว่าตัวครึ่งมันเล็ก
แต่วันนี้ด้านขวาเนี่ยกรอบขวาที่เราไปเจอเนี่ย
ไปหาข้อเท็จจริงไปถามให้เนี่ยค่ะ
เขาแก้ตัวครึ่งแล้วมันใหญ่ขึ้นแล้ว
เขียนให้หนาขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น
เห็นมาแต่ไกลว่าครึ่งโลยี่สิบเนี่ยเห็นแต่ไกลเลย
คืออ๋อเพราะว่าคือเขาเขียนบรรทัศน์บนเล็กทั้งบรรทัศน์เลย
เนี่ยแล้วไอ้ทางขวาเนี่ยคือแก้ให้มันหนาขึ้นเพื่อให้อ่านชัดขึ้นแต่

คือเอาเป็นว่าคนที่เขาไปถ่ายคลิปที่เขาไม่พอใจเนี่ย
เขามองว่าที่วันที่เขาไปเจอเนี่ยไอ้ตัวครึ่งเนี่ยมันอยู่คนละบรรทัศน์แล้วมันเล็กไป
ทำให้เขาเข้าใจผิดคิดว่าโลละยี่สิบลองกองโลละยี่สิบห้า
ก็เลยหาว่าแม่ค้าจงใจหลอกลวงประชาชน
วันนี้เราไปตามไปหาจนเจอไอ้ป้ายที่เขาเขียนไว้ครั้งแรกเนี่ยเขาแก้คำว่าครึ่งแล้ว
คือเห็นมาแต่ไกลก็คือครึ่งโลยี่สิบแม้จะอยู่คนละบรรทัศน์มันก็ชัด
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาบอกเหมือนกันว่ากระดาษมันสั้นหรือเปล่ามันเขียนไม่พอหรือเปล่า
อะก็แล้วแต่มุมมองอะนะเพียงแต่ว่าเราไปหาข้อเท็จจริงมาให้ท่าน

ใช่ค่ะซึ่งลูกชายเนี่ยก็บอกนะคะว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยคือวันอาทิตย์ที่ สาม มิถุนายน สิบเอ็ดโมงครึ่ง
วันนั้นเนี่ยเผอิญไม่อยู่ไปทำธุระ

มีผู้หญิงคนนึงนะลงมาจากรถ

แต่พอลงมาปุ๊บก็เอะอะโวยวายเสียงดังเลย
เปล่าประกาศบอกคนอื่นไม่ให้มาซื้อของที่ร้านแม่
บอกว่าเงาะที่เขียนราคาติดไว้ครึ่งโลยี่สิบบาท
ลองกองครึ่งโลยี่สิบห้าบาทเนี่ย
คำว่าครึ่งตัวมันเล็กเกินไป

แล้วก็มีสามีชาวต่างชาติมาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

ตอนแรกเนี่ยตั้งใจเลยบอกแม่ให้ไปแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
แบบนี้มันตั้งใจหมินประมาทกันชัด
ซึ่งสามีชาวต่างชาติก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย
พอตามไปเจอนายพงธรก็เลยโหลดเก็บเอาไว้
แล้วก็เอามาโพสต์หน้าเฟซบุ๊คตัวเองอีกครั้ง
เรียกร้องความยุติธรรมจากสังคม
แต่แม่ก็บอกว่าแม่ไม่อยากเอาความ
แม่อยากทำมาหากินมากกว่าปล่อยเขาไปเถอะ

แล้วก็สำหรับเรื่องความเนี่ย
ผมก็ไปแจ้งความก็ยอมความเรียบร้อย
ก็ไม่อยากค้าความ

ถ้าป้ายราคาผมเห็นแล้วคุณอ่านแล้ว
เราไม่พอใจไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ
ผมก็บอกราคาก่อนเสมอว่ามันโลละเท่าไหร่

โลละสี่สิบโลละสี่สิบผมบอกก่อนตลอดครับ

เขาลงมานี่คือผมบอกเลย
บอกเลยว่าโลละสี่สิบบาทครับ

แต่ที่เราเขียนไว้ ลองกองครึ่งครึ่งโลนี่คือเป็นการเรียกร้องจุดสนใจ

ครับก็เขียนตัวใหญ่ไม่ได้ซ่อนอะไรเลย

เขาบอกด้วยนะว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ย
ก็อย่างที่เขาบอกในคลิปก็บอกทุกคน
บอกอ้าวพี่โลละสี่สิบนะสามโลร้อย

เขาก็ยอมรับว่าการเขียนป้ายแบบนี้
ตัวเลขเนี่ยสำคัญอยู่แล้วเพราะมันคือราคา
ก็เขียนแล้วมันก็ดึงดูดคนได้จริง
อย่างน้อยคือดึงดูดให้คนเข้ามาดูที่ร้านเขาก่อน

พอใจราคาหรือเปล่า

ทีนี้เราก็เลยไปถามลูกค้าบ้างว่า

มาตอนแรกเนี่ยมาตามไอ้เลขดึงดูดที่ดูเหมือนมันจะถูก
พอมาถึงแล้วเนี่ยซื้อไหมหรือยังไง
ที่ผ่านมานี่ที่เห็นเขาเขียนราคาไว้นี่

ครึ่งโลยี่สิบบาท

ก็พอมีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับ
เขาก็ลงข้อความเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าจากประเด็นดราม่าที่มีคนไปซื้อผลไม้
แล้วร้านแปะป้ายที่ทำให้นึกว่าโลละยี่สิบยี่สิบห้า
ไปสอบถามนักกฎหมายมาว่ากรณีนี้ถูกไหม

ระบุราคาชัดเจนถึงจะเขียนครึ่งไว้คนละบรรทัศน์ก็เถอะ

แต่ถ้าป้ายราคาระบุไว้ราคาหนึ่ง
แล้วเก็บเงินอีกราคานึงอันนี้ผิด
ดังนั้นการตั้งป้ายราคาแบบในคลิปนั้น
ถือว่าไม่ผิดกฎหมายแต่ประการใด
นี่อันนี้นักกฎหมายมาตอบใช่ไหมคะ?

ผู้สื่อข่าวเราเองก็พยายามจะสอบถามข้อได้จริงจากสองฝ่ายนะ
ก็คือพยายามที่จะลองไปถามฝั่งโพสต์คลิป

แต่ว่าตอนนี้ติดอบรมอยู่ที่อุบลราชธานีก็เลยไม่ได้พูดคุยกัน
ก็ท่านก็แสดงความเห็นได้นะครับ